อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ซอยนราธิวาสราชนครินทร์หกค่ะ
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะคะเป็นเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีค่ะ
ใช่รับแจ้ง ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ฝั่งนี้ ลามแล้วครับลามแล้วครับแสงเพลิงระดับ สี่ถึงห้า ครับตอนนี้

แล้วอย่างที่เห็นเนี่ยคือซอยมันแคบมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองคนก็หนีตาย
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปยากเพราะว่าซอยแคบ
เนี่ย ลากสายอย่างเดียวรถเข้าไม่ได้ นะคะ

ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงได้
คนก็หนีออกมาแต่พอเพลิงสงบ
คุณผู้ชมคะไปตรวจสอบปรากฏว่าพบผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
เป็นเด็กหญิงอายุสิบสามปีค่ะ
ชื่อว่าเด็กหญิงนาตาชานันทรัฐ
หรือว่าน้องยาย่าเสียชีวิตอยู่บริเวณห้องน้ำชั้นล่าง
โอ้โหญาติญาติพอเห็นภาพนี้ร้องไห้เสียใจค่ะ
นี่ค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลย

เสียใจนะคะช่วยน้องไม่ทัน
ครับแล้วก็จุดทูบเรียกให้น้องมากินข้าว
ขอให้น้องเนี่ยไปเกิดในพบภูมิที่ดีนะ
ต้องมาสูญเสียจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ค่ะ
ยาย่าอยู่ไหนลูก

แม่เอาข้าวมาให้นะลูกอย่าย่ามากินข้าวนะลูกนะ
ไปสู่พบภูมิที่ดีนะลูกนะ
หนูไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะลูกนะ
ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทรมานอีกแล้วนะลูก
คือน้องยาย่าเนี่ยเป็นลูกสาวของอาสาสมัครกลุ่มเส้นได้นะคะ
ตอนที่เกิดเหตุเขาบอกทุกคนอยู่ที่ห้องพักกันหมด
ตอนนั้นเนี่ยไฟไฟไหม้เนี่ยควันเยอะมาก
ทุกคนก็เลยพลัดหลงกันค่ะ
จนสุดท้ายมาเจอร่างของน้องยาย่าอยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง
ก็คาดว่าน้องเนี่ยน่าจะพยายามหาทางหนีอย่างถึงที่สุดแล้วล่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองออกมาได้นะคะ
เนี่ยค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียของครอบครัวด้วย
ตอนนี้กำลังเตรียมนำร่างของน้องตั้งสวดอภิษฐรรมที่วัดดอนยานาวา

ว่าจะตั้งสวดกี่วันเพื่อที่จะทำการชาปนกิจต่อไปนะคะ
ส่วนทำไมไฟถึงไหม้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ มาจาก สาเหตุไหนก็ไม่รู้ โอ้โ ห
แต่อย่างที่เห็นล่ะค่ะสภาพตอนนี้ก็เป็นแบบนี้
แล้วก็สูญเสียน้องยาย่าไปกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ